ภัยสังคมชายคลั่งปลาขวดแยกสารแดง
วันไหนไม่ได้อ่านข่าวคนข้างบ้าง
ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีนะมีคลั่งทุกวัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระทึกนะครับ
แถวโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ช่วงหัวค่ำแต่งตัวดีนะนะครับมาปลาขวดใส่คนอยู่แถวนั้นน่ะ
มีคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูครับ
อุ้ยพี่โบค่ะเสียวมากคือมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านไปผ่านมาหน้าผู้ชายคนนี้มีสิทธิ์โดนได้เลยนะ
ถ้าปลาลงถนนเมื่อกี้ก็โดนไม่รถเก่งก็มอเตอร์ไซค์ โอ้โห แล้วจังหวะโค้งไปเนี่ยนะ โอ้โหถ้าโดนเข้าไป
นี่แหละครับพลเมืองดีถ่ายคลิปนะครับจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ส่งคลิปนี้มาให้ทีมข่าวแล้วเล่าบอกว่าสักทุ่มหนึ่งได้คุณผู้ชมเสียงเพลงเพลงเพลงเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้ยืนถือไม้ยาวอยู่มือซ้ายมือขวาหาอะไรได้เขาเครื่องเขาป่า
ปลาใส่อะไรไม่รู้ล่ะปลาใส่บริเวณนั้นนะครับ คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยโทรแจ้งตำรวจฮะ
บอกมาดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้หน่อยเขาปลาขวดไปเรื่อยยี่สิบนาทีได้แล้ว
ตำรวจมาคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปเอาไปดูครับคุณผู้ชมครับเขาเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ตำรวจมาถึงแล้ว ตำรวจสนปทุมวันครับระบุว่าผู้ชายคนนี้นะก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
อายุยี่สิบสี่ปี ไม้เหรอไม้เอามาจากกองไม้แถวนั้นอะส่วนขวดน่าจะเตรียมมาเอง อืม
ยืนอยู่ริมถนนแล้วปลาขวดใส่รั้วบ้างใส่พื้นถนนบ้างใส่พื้นทางเท้าบ้าง
หลังจากตำรวจคุมตัวมาโรงพัก ตรวจปัสสาวะเจอไม่เจอเจอไม่เจอเจอไม่เจอ
ไม่เจอว่ะดอม เออไม่เจอตรวจ เอ ที เค เจอไหมไม่เจอ อ้าว
ไม่ได้ติดโควิดด้วยส่วนสาเหตุที่ปลาขวดน่าจะเครียด
เพราะเขาบอกเขาเพิ่งตกงานเป็นไปได้
คือไม่รู้ว่าชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไรก็อาจจะมาระบายอารมณ์
อยากกลับบ้านที่เชียงใหม่นะฮะเบื้องต้นพยายามนะครับ
เตือนสติปลอบใจขังไว้ก่อนคืนนึงคุณสงบสติอารมณ์ซะก่อน
วันนี้ครับตำรวจจะพาไปส่งที่หัวลำโพง
แล้วก็ให้เงินเงินแบบเงินกองของโรงพักอะแล้วก็เก็บเก็บไว้ใช้นู่นใช้นี่
โอ้ต้องชื่นชมตำรวจสนปทุมวันนะให้ค่ารถไฟส่งขึ้นรถไฟกลับเชียงใหม่ไปครับคุณผู้ชมฮะ